ไปดูเหตุการณ์ที่ชัยภูมิกันหน่อยนะครับ มีคนคลั่งฮะเอาปืนไล่ยิงชาวบ้าน
แล้วมีคนตายหนึ่งคนตำรวจเข้าไปเพื่อจะระงับเหตุ
สุดท้ายตำรวจเนี่ยถูกยิงแล้วก็มีบาดเจ็บด้วย คนนี้เหรอคะ?
เนี่ยฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกว่าจะคุมตัวได้เนี่ย
ไม่ใช่ง่ายเลยนะฮะตอนที่คุมตัวออกมาจู่คนก่อเหตุอุ้มพระออกมาอีกต่างหาก
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับตำรวจสภ.โนนเหมาครับ
ในพื้นที่หนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิรับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายนะครับ

สารวัตรสืบสวนสอบสวนสพนนเหมาครับนำกำลังไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าถูกผู้ก่อเหตุคือนายสุบินหรือว่าในโป่งอายุ ยี่สิบเก้า
ซุ่มยิงฮะกระสุนเจาะไหล่ขวารีบส่งตัวตำรวจที่บาดเจ็บไปรักษาทันที
จากนั้นก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ขอกำลังสนับสนุนเพิ่มเติมฮะ
แล้วก็วางแผนจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุคือนายสุบินหรือว่านายโป่ง
ซึ่งมีอาการคลั่งอยู่นะครับ นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่ต้องไปล้อมบ้าน
คนที่เขาก่อเหตุเอาไว้ไม่ยอมออกมามอบตัวสักทีครับหลายชั่วโมงก็แล้ว
ในขณะที่บ้านหลังที่พบศพของผู้ตายเนี่ยประสานพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
ทราบต่อมาว่าผู้ตายคือนายวีรชัยอายุ สี่สิบเก้า สวมชุดสีเขียวแขนยาวครับ
ถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์กระสุนปืนขนาดจุดสองสอง
กระสุนเข้าบริเวณชายโครงด้านขวาตัดขั้วหัวใจ นอนตายอยู่บนพื้นตรงเมื่อกี้นี้นะฮะ
คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีครับไปที่จุดเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
บริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็คือจุดที่พบศพ ยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะครับ
บ้านหลังที่พบศพหลังนี้ครับไม่ใช่บ้านของผู้ตายนะฮะ
แต่เป็นบ้านที่ผู้ตายเนี่ยเขาจะมารับซื้อของเก่าคือเป็นบ้านคนอื่น
แล้วเขามาถึงที่บ้านหลังนี้มีของเก่าขายไหมผมมารับซื้อของเก่า
แต่ดันมาเจอกับนายสุบินที่คลั่งแล้วก็ถูกนายสุบินยิงฮะ
จากนั้นคุณบอมครับไปที่บ้านของนายสุบินห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ย
ประมาณสามร้อยเมตรไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลยครับ
เงียบมากมีแต่ความว่างเปล่าแล้วก็มีเชือกกั้นเอาไว้
คุณบอมอภิวัตได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นายสุบินคลั่งแล้วถือปืนออกมาเดินรอบๆบ้าน
แล้วก็พูดว่าอย่าฆ่าผมนะ อย่าฆ่าผมนะพูด แบบนี้ฮะ อืม
อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม พูดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เพื่อนบ้านก็เลยบอกไปว่าโอ๊ยไม่มีใครฆ่าหรอกไม่มีใครทำอะไรหรอก
แล้วซูบินก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน นี่คือเหตุการณ์เมื่อวาน
เช้าวันนี้ครับนายซูบินก็เดินถือปืนออกมารอบๆบ้านอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็กลับเข้าบ้านไปเหมือนเดิม ก็คิดว่าโอเคไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
เพราะเมื่อวานเขาก็เดินออกมาแบบนี้แล้วก็กลับเข้าไป
จนกระทั่งนายวีรชัยขับรถผ่านหน้าบ้านนายสุบิน
เพื่อจะไปรับซื้อของเก่า บ้านที่เขาไป ติดต่อเอาไว้อะ
พอนายซูบินเห็นก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามออกไปจากบ้าน
แล้วไม่นานก็กลับเข้ามาที่บ้าน พอมีรถขายน้ำปั่นขับผ่านมา
นายสุบินบอกว่าเอาน้ำแข็งมาให้หน่อยแก้วนึง
ถ้าไม่ให้น้ำแข็ง เดี๋ยวจะยิงทิ้งนะ แล้วก็เอาปืนขึ้นมาขู่ครับ ฮะ
คนขายน้ำปั่นกลัวเลยฮะต้องรีบต้องรีบและรีบหนีไปเลย
แล้วนายสุบินก็เข้าไปในบ้านจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตามมาปิดล้อม
และมีการยิงประทะกับเจ้าหน้าที่ครับ
เพื่อนบ้านบอกอีกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาจริงนายซูบินคนก่อเหตุเนี่ย
เขาเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าชอบเสพกัญชา ค่ะ
เสพกัญชาแล้วจะมีอาการคลั่ง คลั่งถึงขนาดที่ว่าอืม
แม่และพี่สาวคือต้องหนีไปอยู่ที่อื่นปล่อยให้สุบินอยู่บ้านคนเดียว
คนแถวนั้นไม่มีใครกล้าแจ้งความครับเพราะอะไร
กลัวจะถูกสุบินยิงเพราะชอบถือปืนออกมาเดินอาดอยู่หน้าบ้านนะฮะ

ทีนี้หลังจากตำรวจวางแผนล้อมจับนายซูบินนะครับ ก็พาพี่ชายแล้วก็พาแม่ของนายซูบินไปเกลี้ยกล่อมนะครับ
เพราะว่าคือปิดล้อมมาหลายชั่วโมงแล้วเขาไม่มีท่าทีจะมอบ
ตัวและยังยิงสวนมาทำให้ตำรวจบาดเจ็บอีก
ก่อนหน้านั้นเนี่ย แม่และพี่ชายมาถึงเกลี้ยกล่อมก็ไม่เป็นผล
จากนั้นก็กดดันหนักขึ้นหนักขึ้นผ่านไปสี่ชั่วโมงกว่า
ดูจังหวะนี้นะครับจู่นายสุบินคนก่อเหตุ เดินออกมา
เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับอุ้มพระมาด้วยเป็นพระพุทธรูปสีเหลืองครับ
จังหวะนั้นทีมข่าวก็เลยสอบถามว่าเอ๊ะไปยิงนายวีรชัยเขาตายทำไมเนี่ย
สุบินบอกว่าอ๋อวีรชัยชอบมากดดันผมกดดันผมมากเกินไปแล้ว
แต่ก็ไม่อธิบายนะครับว่าไปกดดันเรื่องอะไร ถามเพิ่มเติมก็ไม่ตอบนะ
นี่ท่าทีของนายซูบินตอนที่ออกมายอมมอบตัวและพร้อมกับอุ้มพระครับ

เจ้าของดีหรือตู้ผมยิงเจ้าป้า เออไอ้ไอ้
นี่ครับตอนที่เขาออกมามอบตัวพร้อมกับอุ้มพระแล้วบอกว่า
ผมถูกกดดันผู้ตายกดดันผมเกินไปแล้ว
หลังจากนั้นก็พาตัวไปโรงพักสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
หลังจากที่สุบินมอบตัว
ทีมข่าวของเราคุณบอมอภิวัตเดินทางไปที่บ้านของผู้ตายครับ

ห่างจากบ้านของนายสุบินที่ก่อเหตุเนี่ยประมาณสัก ครึ่งกิโลเมตร

ไปเจอกับเมียของผู้ตายก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่
ทีมข่าวพอไปถามไป คุย เธอ ก็ปล่อยโฮร้องห่มร้องไห้ มอมเปิ้นมายังเปิ้นยัง
เล่าให้ฟังบอกว่า วันนี้เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ย
ขับรถมาบอกให้ แฟนเธอเนี่ยไปซื้อของเก่าที่บ้านหน่อย
หลังจากที่แฟนออกไปไม่นานเพื่อนบ้านก็วิ่งมาบอกว่า
วีรชัยเขาถูกยิง ถูกยิงจนตาย
พอไปเห็นศพทำใจไม่ได้ เพราะว่าคือของเก่าที่วีรชัยเขาไปรับซื้อฮะ
ยังวางชั่งอยู่บนกิโลขายอยู่เลย
แล้วก่อนหน้านี้มีลางบอกเหตุคือสำหรับเมียผู้ตายบอกว่า
ตาขวาเขม่นเขม่นติดต่อกันเนี่ย
มันกระตุกกระตุกแบบนี้สิบวันแล้ว
เธอก็เคยบอกกับวีรชัยแล้วว่า มันคอมเมนต์แปลกๆอะเธอ
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ผู้ตายก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก
อย่าคิดมาก เธอยืนยันว่าไม่ขออโหสิกรรมให้กับนายซูบินเด็ดขาด
และอยากให้นายสุบินเนี่ยตายตกไปตามกันกับสามีของเธอครับ
เสร็จแล้วก็ออกไปไอ้นั้นมันก็เมายาบ้า มันก็เอาปืนยิงทั่วทิพย์ทั่วแดนอยู่หั่นน่ะแม่สิอยู่จังไดเงินทองแม่ก็หาบ่ได้ ออกมานี่จักสิเป็นจังไดโตแม่เขาว่าออกมานี่สิเป็นคนดีแม่ก็ว่ามาเป็นคนดีไปบ่ได้ แสดงความเสียใจด้วยนะครับนี่คือความในใจจากเมียของผู้ตายนะฮะ
คุณบอมอภิวัตได้ไปคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุครับแม่ของนายสุบิน
แม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยเสพกัญชามาหลายปีแล้ว
เหตุผลที่ว่าเสพกัญชาแล้วตำรวจไม่จับ ก็เลยเสพมาตลอดครับได้
ใจก็เสพเรื่อยๆและช่วงหลังๆเนี่ยลูกชายเสพยาบ้าร่วมด้วยครับ
ซึ่งแม่ห้ามแล้วเตือนแล้วแต่ลูกไม่ฟัง
จริงเมื่อก่อนแม่ลูกเขาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับ
แต่ทีนี้พอลุงเสียก็เลยย้ายออกไปอยู่บ้านลุง
แล้วก็เคยชวนว่าเออซูบีนมาอยู่กับแม่ไหมมาอยู่บ้านลุงด้วยกันสิ
แต่สุบินบอกว่าไม่ไปหรอก ผีลุงมาหลอก
ผีลุงเฮียนหลอกบ่อยๆกลัวผมไม่ไปผมอยู่บ้านนี่แหละแม่ไปอยู่เองก็แล้วกัน
หลังจากนั้นด้วยระยะทางที่ห่างกันก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันครับ
คุยกันน้อยลง แม่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ลูกเนี่ยเสพกัญชา
แล้วมีอาการคลั่งถือปืนแล้วก็อุ้มพระมาเดินรอบบ้าน
ว่ากลัวผีลุงจะมาหลอกกลัวจะมีคนมาฆ่าแต่แม่ก็ไม่คิดนะว่าสุดท้ายแล้วลูกของแม่จะไปฆ่าคนตาย แม่เองก็อยากจะขอโทษกับครอบครัวผู้ตายด้วยครับ
ในทางคดีครับตำรวจสภ.โนนเหมาครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าจากการตรวจสอบ
พบว่าผู้ก่อเหตุมีสารเสพติดในร่างกาย

และไม่เคยมีปัญหากับผู้ตายมาก่อน
สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากเห็นภาพหลอน
เพราะผู้ตายเนี่ยขับรถไปเพื่อจะไปรับซื้อของเก่า

เบื้องต้นแจ้งข้อหาหนักหลายข้อหาเลยนะครับ

พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่ามีตำรวจชุดควบคุมเหตุการณ์

และความผิดยิงปืนในที่สาธารณะผิดกฎหมาย

ค่ะ เตรียมตัวที่จะฝากขังวันพรุ่งนี้

แต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
มิ้นครับหนึ่งทุ่มครึ่งที่ผ่านมา
คุณบอมอภิวัตรายงานเข้ามาบอกว่า

ผูกตัวเองผูกคอตัวเองตายในห้องขัง

ขณะนี้อยู่ระหว่างรอส่งศพไปชนะสูตร
ก่อนจะมอบให้กับครอบครัวและญาติ
รับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
จุดจบของชีวิตนายสุบินก็เลยผูกคอตาย

เพราะว่าไปยิงคนตายและยิงคนเจ็บฮะ
แบบนี้ในแง่ของคดีก็คือต้องจำหน่ายเลย
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตนะคะ